เราติดตามการซ้อมของทีมชาติไทยครับก็
นิชิโนเนี่ยล่าสุดนะครับมีการสั่งให้ปิดล้อมสนามนะครับ
เพราะว่าได้ข่าวว่ามีผู้สื่อข่าวของเวียดนามเดินทางมา
แล้วก็ไม่รู้ว่าแฝงตัวไปด้วยสตาฟของเวียดนามหรือเปล่านะครับ
มาดูการฝึกซ้อมก็ไม่อยากให้เห็นแท็กติกรั่วไหลครับ
นิชิโนก็บอกว่าตื่นเต้นนะครับกับการคุมทีมอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าหลังจากจบฟุตบอลโลกเขาก็ไม่ได้คุมทีมซ้อมอีกเลย
ดังนั้นเนี่ยรายละเอียดทุกอย่างนะครับ
โค้ชเองก็มีไฟนักกีฬาเองนั้นก็อยากจะร่วมงานกับโค้ชคนใหม่
ที่มาจากต่างแดนแล้วมาจากญี่ปุ่นแน่นอนครับ
ท้าทายเพราะโปรไฟล์ของเขานั้นเคยทำทีมผ่านบอลโลกรอบสุดท้าย

ก็การปิดสนามเนี่ยนะครับ
อย่างที่ผู้สื่อข่าวคุณวิริวิทเจริญเชื้อเดินทางไปติดตามเนี่ย
เขาก็บอกว่ามีสื่อเวียดนามเดินทางมา
ซึ่งสื่อเวียดนามเนี่ยก็ก่อนอันนี้ก็มีการสอบถามพูดคุยกับสื่อไทยอยู่บ้างเหมือนกัน
แต่ว่าทางสื่อไทยเองเนี่ยก็คุยไปนะครับ

บางทีเอาไปเขียนข่าวกันทางสมาคมฟุตบอลของเวียดนามเนี่ย
เขาก็มีการเก็บนะครับเก็บข้อมูลตรงนี้ไป
บางทีข่าวของไทยเขาจะสามารถไปแปลเป็นภาษาเวียดนามได้เหมือนกันนะครับ
ก็ไม่อยากให้แท็กติกรั่วไหลตามภาพที่เห็นครับ

จังหวะที่ทีมไทยนั้นใส่แท็กติกในการซ้อม
แล้วผู้สื่อข่าวก็ถ่ายได้เพียงแค่ในจังหวะวอร์มพวกนี้ครับ
ไม่เกินสิบห้านาทีก็ต้องออกมาแล้ว

อีกสิบเอ็ดคนที่เสร็จภารกิจจากสโมสรก็ตามมาสมทบกับชุดแรก
รวมแล้วตอนนี้มียี่สิบเก้าคนนะครับ
ขาดสี่นักเตะที่ค้าแข้งในต่างแดน

ธีรทรบุญมาทันแล้วก็ธิติพันธ์พ่วงจันทร์
ซึ่งจะตามมาในวันที่สองกันยายน

ตรงนี้ไม่มีใครถอนตัวจากการเรียกมันเลย
การซ้อมของนิชโนก็เน้นพื้นฐานต่างครับ

ซึ่งตอนนี้ได้ข้อมูลนักเตะพอสมควร

อาจจะซ้อมแบบปิดให้มากที่สุดด้วย

กองกลางจากเมืองทองที่เข้าแคมป์วันแรกนะครับ
บอกว่าขอโฟกัสกับการซ้อมของตัวเองเป็นหลัก

ที่ได้ร่วมงานกับโค้ชระดับโลกนะครับ
อย่างอากิระนิชิโนครับ

ก็คือผมว่ามันก็เป็นสิ่ง

ที่ได้เรียนรู้จากโค้ชระดับโลก

ก็ดีครับก็การแข่งขันในทีม

แล้วเราเองก็ต้องผลักดันตัวเองมากขึ้นอะไรอย่างนี้
ผลสุดท้ายแล้วจะติดหนึ่งในยี่สิบสามคนหรือเปล่า

แต่ว่าโค้ดก็น่าจะเลือกคน
ที่เข้ากับแท็กติกที่เขาต้องการ

กับการฝึกซ้อมของผมแล้วก็การแข่งขันของผม
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็วิธีการเล่นที่โค้ชต้องการครับ ส่วนเมื่อวานที่สนามสุพัชลาไสยครับก็มี
แคมเปญใหญ่นะครับที่ชื่อว่าเล่นไม่เลิกครับเป็นการขนทัพเหล่านักเตะแล้วก็ตำนานวงการฟุตบอลไทยมาร่วมถ่ายทอดเรื่องราวแล้วก็
ความทุ่มเทกว่าจะก้าวมานะครับสู่เส้นทางฟุตบอลอาชีพ เช่นลีซอร์ธีรเทพวิโนไทย โคชเตี้ย สะสมพบประเสริฐ สินทวีชัย หาไทยรัตนกุล รวมถึงซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะครับ สุชาวนุชนุ่ม
รังสรรนิวัชชัยโชคสุพนัทเหมือนตานะครับ

แล้วก็มีศิลปินดาราชื่อดังนะครับ

มีแฟนบอลมาร่วมงานกว่า ห้าพัน คนเลยครับ แล้วก็ยังมีการมอบเงิน
สนุนนะครับเครื่องดื่มตราช้างครับ
มอบให้กับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย

นุนมาตั้งแต่ปีห้าเก้านะครับ

สัญญาสิบปีเป็นเงิน หนึ่งพันหนึ่ง

พลตรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
ยกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย

ไม่ว่าวันข้างหน้าทีมจะต้องเจอกับศึกหนักแค่ไหน

จะเล่นไม่เลิกแล้วก็ไม่ย่อท้อครับ

แล้วก็มีการนำเพลงใหม่นะครับ

ก็เน้นย้ำนะครับว่าร่วมกัน

ศึกบอลโลกรอบคันเลือกครับของโซนเอเชียรอบ๒
อง ในวันที่ ห้า กันยายนเวลา สิบเก้านาฬิกา